ส่วนอีกฝั่งหนึ่งได้ลดห้องขังแทน

ประชาชนเขารู้สึกถึงสองมาตรฐาน

และทำไมการชุมนุมของคนเสื้อเหลือง
กับการชุมนุมของราศดร

จากเจ้าหน้าที่แตกต่างกัน
ทั้งที่เป็นการชุมนุมทางการเมืองเหมือนกัน

มีเพียงราศดรที่ถูกดำเนินคดี
จากการชุมนุมเพียงฝ่ายเดียว

ในด้านสาธุปโภคอยู่ฝ่ายเดียว

ต้องการได้รับการอำนวยความสะดวกแบบนั้นบ้าง

ในการชุมนุมทางการเมืองวันนี้เนี่ยมัน
มีหลายกลุ่ม มีกลุ่มเสื้อเหลือง มีกลุ่ม
เรียกตัวเองว่าราศดร อย่างการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อเหลือง
ก็ปรากฏทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
จัดกิจกรรมว่าเป็นการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
หลายกรณีพบว่าเป็นบุคลากรของราชการ
มีการใช้ยานพาหนะของราชการในการขนส่ง
หรือเกิดการรวบรวมและชักชวนโดยรัฐมนตรีบางท่าน
ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน
หรือเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น มีการเกณฑ์คนให้มารวมตัวกัน

หลายกรณีได้มีได้รับการอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดี
จากภาครัฐไม่ว่าจะเป็นรถสุขาอาหารน้ำดื่มเต็นท์
โดยไม่มีตำรวจมาวางกำลังลุมล้อม

กรณีมีการเผยแพร่ผ่านเพจกรมประชาสัมพันธ์
บางกรณีเป็นการชุมนุมที่เกิดขึ้นใกล้เขตพระราชฐาน
และที่สำคัญคือการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมที่สนับสนุนรัฐบาล

ทั้งทั้งที่มีหลักฐานชัดเจนไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายวีดีโอ
รวมไปถึงมีตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุ
ซึ่งตำรวจสามารถใช้ดำเนินคดีการดำเนินคดีแบบซึ่งหน้าได้
แบบที่กลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรได้รับ
เช่นกรณีคนเสื้อเหลืองที่ทำร้ายร่างกายผู้ชุมนุมราษฎรและนักข่าวบริเวณ
ถนนกรุงเกษมเมื่อวันที่สิบสี่ตุลา
หรือกรณีคนเสื้อเหลืองเข้าไปทำร้ายนักศึกษา ที่ปราศัยในมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีการดำ
เทียบให้ท่านรัฐมนตรีผ่านทางท่านประธานให้เข้าใจถึงความแตกต่าง

ส่วนอีกฝั่งหนึ่งได้ลดห้องขังแทน
แล้วแบบนี้จะไม่ให้ประชาชนเขารู้สึกถึงสองมาตรฐานได้อย่างไร
ผมขอย้ำนะครับว่าที่ผมเอาเรื่องนี้เข้ามาพูด
ผมไม่ได้ต้องการให้ท่านไปฉีดน้ำสลายการชุมนุมกับคนกลุ่มคนเสื้อเหลือง
แต่ผมต้องการเห็นการปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน
จึงนำมาสู่คำถามข้อที่สอง
ที่ผ่านมาได้มีการนำคนเสื้อเหลืองนะครับ
มาชุมนุมโดยใช้ทรัพยากรและบุคลากรของราชการและองค์กรท้องถิ่นมาแล้วกี่ครั้ง
ครั้งใดบ้างคิดเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
มีกรณีที่บุคลากรของรัฐสวมเสื้อสีเหลืองไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นหรือไม่
และทำไมการชุมนุมของคนเสื้อเหลืองกับการชุมนุมของราศดร
ได้รับการปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่แตกต่างกันทั้ง
ทั้งที่เป็นการชุมนุมทางการเมืองเหมือนกัน
ทำไมมีเพียงราศดรที่ถูกดำเนินคดีจากการชุมนุมเพียงฝ่ายเดียว
ในขณะที่กลุ่มคนเสื้อเหลืองได้รับการอำนวยความสะดวกในด้านสาธารณูปโภคอยู่ฝ่ายเดียว
ถ้าฝ่ายราษฎรต้องการได้รับความการอำนวยความสะดวกแบบนั้นบ้าง พวกเขาจะต้องทำอย่างไร
ท่านสามารถจัดหาให้ได้หรือไม่ขอบคุณครับท่านประธาน
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
ที่ท่านสมาชิกได้กรุณาถามนั้นที่ผมเรียนแล้วว่า
ในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นก็ได้มีมอบให้หัวหน้าผู้รับผิดชอบ
นะครับหัวหน้าผู้รับผิดชอบนั้นก็เป็นผู้ที่จะประเมินสถานการณ์
แล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ว่าสิ่งไหนที่ดำเนินการได้อย่างไร
เพื่อที่จะบังคับใช้กฎหมายในการที่จะขอคืนพื้นที่
ให้กลับไปสู่ความสงบเรียบร้อยแล้วก็ไม่ขยายลุกรามมากยิ่งขึ้น
มีการล้อมรถพระที่นั่ง
มีการแสดงอาการที่ไม่สมควรนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อน
แล้วก็เกินกว่าประชาชนทั่วไปจะรับได้ผมว่าตรงนี้สาธารณชนทั่วไปได้เห็นนะครับ
ภาพข่าวได้เห็นชัดเจน ขออนุญาตกลับเรียนว่าในส่วนของที่ท่านได้กล่าวถึง
เป็นความรู้สึกของประชาชนนะครับที่ได้ออกมาในร่วมกันแสดงความคิดเห็น
ในกรณีที่กล่าวว่าเมื่อมาแล้ว
ทำไมถึงมีการดูแลอำนวยความสะดวก
ผมขออนุญาตเรียนว่าในส่วนของวันที่หนึ่ง
พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นที่มีพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรง
แก้วมรกฏนั้น ตรงนั้นเป็นพระราชพิธีนั้น
ประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จนั้นถือว่ามาในร่วมงาน
พระราชวิธีนั้นก็ไม่เข้าข่ายในเรื่องของพระราชบัญญัติ
การชุมนุมสาธารณะนะครับในการดำเนินการนั้น
ในการดูแลในส่วนนั้นก็เป็นหน้าที่ของส่วนที่เกี่ยวข้อง
ผมขออนุญาตเรียนว่าในการชุมนุมที่ผ่านมานั้น
ก็มีทั้งชุมนุมที่บางกลุ่มก็ไม่ได้แจ้งการชุมนุม
บางกลุ่มก็แจ้งการชุมนุมนะครับในการดำเนินการนั้นเจ้าหน้าที่และหน่วยงานต่างๆนะครับ
ก็จะต้องดูแลผู้ร่วมชุมนุมนั้น ตามอำนาจหน้าที่
ตามกรอบของกฎหมาย ทุกอย่างจะต้องดำเนินการอย่างเท่าเทียมกัน
คำถามที่สามครับเชิญครับ เรียนท่านประธาน ก็
ผิดหวังข้อแรกนะครับ ผมต้องเรียนว่า
ผมอยากจะทราบ พูดกันให้ชัดใครชื่ออะไร
คือผู้ที่สั่งการสลายการชุมนุม

ท่านไปปนระหว่างการสลายการชุมนุมวันที่สิบสามตุลา
ซึ่งเกิดขึ้นที่อนุสวรีประชาธิปไตย
กับกรณีที่มีการอ้างกันว่ามีการปิดล้อมขบวนเสด็จ
ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่สิบสี่ตุลาคม

ผิดหวังข้อที่สามนะครับ
เหตุการณ์ที่ผมพูดถึงการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อเหลือง
เอาเหตุการณ์ชัดก็ได้ครับที่มีการปะทะกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด
ตุลาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
มีการปะทะกันครับมีการใช้ความรุนแรงกันครับ
แต่จนถึงวันนี้เรายังไม่พบว่ามีการดำเนินคดี
กับกลุ่มคนที่สวมเสื้อสีเหลืองแล้วไปชุมนุมทางการเมือง

บางคนก็บอกว่านี่คือม็อบมีเส้น
ผมไม่ได้หมายความรวมถึงการไปรับเสด็จครับ
ที่ผ่านมาผมก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าการไปรับเสด็จ
ไม่ใช่การชุมนุมทางการเมืองไม่ใช่ม็อบ
แต่ท่านรัฐมนตรีพูดแบบนี้ท่านต้องระมัดระวัง

ท่านพูดลาวกับว่าการไปรับเสด็จกับการชุมนุมทางการเมืองเป็นเรื่องเดียวกัน

กล่าวกันให้ครอบคลุมและครบถ้วน
ข้อเท็จจริงนอกจากการมีเรื่องของการชุมนุมแล้วเนี่ย
ผมอยากจะพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งของเจ้าหน้าที่
ในการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เราก็พบว่าจำนวนมากมาจากต่างจังหวัด
มีเสียงสะท้อนจากในท้องที่เช่นจังหวัดตาก
ที่ได้มีการเผยแพร่ข้อความส่งถึงกัน

เพื่อไปปฏิบัติภารกิจสลายการชุมนุม
ว่าอยากให้มีการเอากลับมาเพื่อช่วยดูแลพื้นที่
ชะตากรรมของตำรวจที่ต้องเข้ากรุงนั้น
ก็ปรากฏภาพว่าอาหารที่จัดเลี้ยงให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยนั้น
ค่อนข้างขาดแคลน คุณค่าทางโภชนาการ
สถานที่พักผ่อนก็ต้องไปอาศัยตามโถงทางเดินในสถานที่ราชการเพื่อหลับนอน
ในกรุ๊ปไลน์ของตำรวจโรงพักแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งมาปฏิบัติงานควบคุมฝูงชนในกรุงเทพ
ก็บ่นกันว่าเบี้ยเลี้ยงตำรวจที่ได้รับในการเดินทางมาควบคุมฝูงชน

ข้าวกล่องที่ได้รับไม่พออิ่ม
เวลารับข้าวไม่สอดคล้องกับมื้ออาหาร
ทำให้ต้องสุดท้ายต้องไปซื้ออาหารจากข้างนอกมาเพิ่มเติมเสียเอง
ส่งผลให้เงินที่ได้ไม่เพียงพอ
ต้องขอเรียกไรเรียรัยจากเพื่อนตำรวจที่อยู่ในโรงพัก
เพื่อสมทบเป็นค่าอาหารและค่าใช้จ่าย

มีตำรวจที่ถูกเกณฑ์เข้ามาในกรุงเทพนะครับ

มีงบค่าอาหารตำรวจต่อหนึ่งกล่องอยู่ที่หกสิบบาท

หมายความว่าอาหารในแต่ละมื้อของตำรวจทั้งหมด
ใช้เงินไปทั้งสิ้นแล้วต่อวันนะครับ

จะอยู่ที่ ยี่สิบสามล้านห้าแสนสองหมื่น บาท
แต่เมื่อเราพิจารณาจากหน้าตาของอาหาร
บางกล่องมีแค่ไก่ปีกไก่ปีกเดียวครับ
บางกล่องมีแค่ไข่ต้มกับน้ำพริก
ดูแล้วยังไงก็มีความผิดปกติเกิดขึ้น
ทำไมการเกณฑ์เอาพวกเขา
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาจากพื้นที่
ส่งเขาเข้ามาปฏิบัติภารกิจ
ทำไมรัฐไม่สามารถดูแลพวกเขาให้สมกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ให้เขาได้กินอิ่มนอนหลับ
มันยากเกินไปเหรอครับที่จะเลี้ยงดูเจ้าหน้าที่เหล่านี้
เขามาปฏิบัติหน้าที่โดนประชาชนด่า
เพื่อให้พวกท่านที่สั่งเขามาได้หน้าได้ตา
ปกป้องอำนาจของพวกท่านเอง
นอกจากนี้ยังมีกรณีที่ตำรวจนายหนึ่งครับไปชูป้าย

แต่ก็ปรากฏในภายหลังจากที่มีข่าว
ว่านายตำรวจท่านนั้นถูกผู้บังคับบัญชา

ตำรวจคนดังกล่าวมาชี้แจงต่อสาธารณะ
ว่าตนแค่นำป้ายที่ติด ที่ที่ติดอยู่มาชูให้เพื่อนดู

ไม่ได้ถูกลงโทษไม่ได้ถูกบังคับให้มาพูด
แต่ก็ไม่ยอมบอกรายละเอียดว่า

จึงนำมาสู่คำถามข้อที่สามครับท่านประธาน

นำเจ้าหน้าที่ตำรวจจากต่างจังหวัด
เข้ามาควบคุมการชุมนุมในกรุงเทพ

ใช่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นายอย่างที่ผมทราบมาหรือไม่
เข้ามาประจำการในกรุงเทพกี่วัน
เหลือตำรวจประจำการอยู่ในท้องที่เป็นจำนวนเท่าไหร่
เหตุใดจึงต้องใช้ตำรวจจากต่างจังหวัดเข้ามา
ไม่ใช้ตำรวจเฉพาะในกรุงเทพ
อาหารที่จัดให้ตำรวจมีเมนูอะไรบ้าง

งบประมาณมื้อละเท่าไหร่ใช่หกสิบบาทหรือไม่
ถ้าใช่เพราะเหตุใดหกสิบบาท
ถึงได้แค่ไข่ต้มฟองหนึ่งกับน้ำพริกหย่อมหนึ่ง
เวลาไปนอนนอนที่ไหนนอนวันละกี่ชั่วโมง
การจัดกำลังตำรวจเกินความจำเป็นในการควบคุมการชุมนุมหรือไม่
และจะยังคงเอาตำรวจจากต่างจังหวัดเข้ามาแบบนี้ต่อไป อีกจนถึงเมื่อไหร่
การระดมกำลังตำรวจมาเพื่อควบคุมการชุมนุมทั้งหมดนี้

แล้วสุดท้ายแล้วในขณะที่ประชาชนต้องเจ็บตัวตำรวจชั้นผู้น้อยถูกด่าทอ
และอาจจะมีบางคนร่ำรวยจากการหักหัวคิวนี้หรือไม่
ท่านได้เคยตรวจสอบการทุจริตเบี้ยเลี้ยง
ตรวจสอบในเรื่องของการทุจริตสวัสดิการของตำรวจชั้นผู้น้อยหรือไม่

ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ

ผมขออนุญาตไปทีนะครับว่าในส่วนที่ผมชี้แจง

ส่วนวันที่สิบสี่นั้นเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ
ขออนุญาตเรียน คำถามท่านว่าที่รามคำแหงนั้นมีการดำเนินการอย่างไรหรือไม่
ขออนุญาตเรียนว่าในศูนย์รามคำแหงนั้นมีดำเนินการมาแล้วนะครับ
มีผู้มาร้องทุกข์ทั้งหมดห้ารายนะผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย
ซึ่งตรงนี้แพทย์ลงความเห็นว่ามีสองลายต้องพักรักษาตัว สิบถึงสิบสี่ วัน
ผู้ต้องสงสัยมีทั้งหมดสิบคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายนั้น
พบการกระทำผิดชัดเจนหนึ่งรายได้ออกหมายเรียกให้มารับครอบ
รับทราบข้อเก่าหาแล้วนะครับในวันที่หกพฤศจิกายนนี้จะต้องมารับ
ชี้แจงนะครับมาแก้ข้อกล่าวหานะครับ
ส่วนที่เหลือตอนนี้ได้ ไปเปรียบเทียบพยานหลักฐานต่างๆ
ในวันเกิดเหตุร่วมกระทำความผิดหรือไม่
หรือกระทำความผิดในข้อหาใด ซึ่งยืนยันว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้
เลือกปฏิบัติหรือถ่วงเวลานะครับมีการเร่งรัดดำเนินการ นะครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ใช้เวลาเก้าวันนะครับ
ในการที่จะออกหมายเรียกผู้ต้องหาได้เราอยู่ระหว่างการดำเนินการ
เรียนว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ดำเนินการในในทุกกลุ่มนะครับ
ที่มีการที่มีการปฏิบัติในระดับเช่นนี้ ครับท่านถามว่าในส่วนของการจัด
เจ้าที่ตำรวจจากจะเป็นตำรวจตระเวนชายแดนหรือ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
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการกำหนดแผนการปฏิบัตินะครับแล้วก็มีการกำหนดความต้องการกำลัง
ในแต่ละแผนการปฏิบัติว่าจะใช้กำลังเท่าไหร่ ทำไมถึงจะต้องมีการเตรียมกำลังจาก
จากภาคต่างๆหรือจังหวัดต่างจังหวัดเข้ามาขอได้เรียนว่า
ในการเตรียมการนั้นในส่วนควบคุมฝูงชนที่มีเจ้าที่ตำรวจอยู่นั้น
นะไม่เพียงพอในการปฏิบัติตามแผน ผมก็จะเรียนว่าถ้าเราจะเตรียมการ
ให้มีกำลังที่พร้อมปฏิบัติตามแผนนั้นเราต้องมีการจัดตั้งหน่วย
จัดตั้ง มีการเพิ่มเติมกำลัง ในยามปกติอีกจำนวนมาก
วิธีการปฏิบัตินั้นทางตำรวจแห่งชาตินั้นก็ใช้วิธีการในการที่จะ
หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกำลังจากภาคต่างนั้นเข้ามาปฏิบัติหน้าที่
ซึ่ง กำลังที่เข้ามานั้นก็ได้มีการฝึกการปฏิบัติในการควบคุมฝูงชน
ตามวงรอบการฝึกประจำปีนะครับตามวิธีการตามหลักการที่กำหนด
ถามว่า ท่านบอกว่า อาหารเพียงพอหรือไม่
ออนุญาตเรียนว่าตรงนี้ก็เป็น นโยบายสำคัญของทางท่านยมตรีแล้วด้วยว่า
กำลังพลที่เข้ามานั้นมณฑลแห่งชาตินั้นจะต้องดูแล
ในเรื่องของสิทธิในเรื่องของที่อยู่ในเรื่องของการปฏิบัติภารกิจ
เรื่องของ สิ่งที่พึงมีพึงได้นะครับ
การวิเลี้ยงการอาหารอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็ให้ดูขวัญกำลังใจนี้เน้นย้ำไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นได้
ได้ดูแลกำลังพลที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ซึ่งเขามีการหมุนเวียนเข้ามา
ในรอบหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ
เราก็จะกลับไปบัติหน้าที่ที่เดิม ถามว่ามีการตรวจสอบเรื่องการหักหัวคิวหรือไม่
นะครับจากข่าวสารที่เกิดขึ้นนั้นตำรวจแห่งชาติก็ไม่ได้นอนใจ
นะครับได้สั่งการให้มีการตรวจสอบ นะมีตรวจสอบว่ามีการดำเนินการหรือไม่
มีการสัตว์ชิ้นนี้หรือไม่นะครับก็มีบางส่วนนั้นก็มีเรื่องของการเบิกจ่าย
บ้างแล้วบางทีก็ไม่ได้เนื่องจากว่าในขั้นตอนของการเบิกจ่ายงบประมาณนั้น
ขั้นตอนนี้ถือได้ว่ายังไม่ยังยังไม่ได้เบิกจ่าย
จะเป็นงบประมาณลงไปนะครับการดำเนินการก็เป็นบริหารงบประมาณของหน่วย
สิ่งต่างที่เกิดขึ้นนั้นก็ นโยบายลงไปให้ตำรวจแห่งชาตินั้นได้ดูแล
ผู้ใต้บัญชาหรือเจ้าหน้าที่ที่แต่ระดับที่มาทำหน้าที่นะครับ
เพื่อที่ดูแลความสงบเรียบร้อยดูแลความปลอดภัยของผู้ชุมนุมนั้น
อย่างเต็มที่นะครับเพื่อจะให้เขาได้มีขวัญกำลังใจในการทำงานได้ดีที่สุด